กลับมาในช่วงนี้คุณผู้ชมครับเอาใจคนรักเส้น

พาไปร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ด
แต่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยธรรมดาธรรมดามารายการนี้ไม่ได้
ไม่ได้ ธรรมดาเราไม่นำเสนอแน่นอน
เพราะว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่เสี่ยงทายโชค
เป็นเรื่องราวของตัวเลขแล้วเกี่ยวข้องกับดวงชะตา
เอาล่ะหลายๆคนรอเรื่องตัวเลขมากเลย
พลาดไม่ได้ไปดูกันครับที่จังหวัดชนบุรี
ก๋วยเตี๋ยวเสี่ยงทายดูเลขใต้ชาม
บางคนเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนการเสี่ยงเซียมซี
ทานเสร็จแล้วเห็นเลขใต้ชามแล้วก็ไปดูอ่านใบ
แต่บางคนทานแล้วก็ไปซื้อใบ
คือร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าขายดีทุกวันแหละ
แต่ขายดีมากในช่วงที่ลอตเตอรี่
วันที่หนึ่งและวันที่สิบหก
ออกรางวัลประมาณนั้นนะครับ

เขาอยู่ตรงที่ทางเข้าสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
เจ้าของเนี่ยเขาบอกว่ามีไอเดียในการใช้กลยุทธ์เรียกลูกค้าไม่เหมือนใคร
แค่เขียนตัวเลขใส่ไว้ใต้ชามก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่เลขหนึ่งถึงยี่สิบแปดนะครับ
เลขเซียมซีใต้ชามครับ
ค่ะเป็นธุรกิจของครอบครัวเราอะค่ะ เราอยากปรับให้แบบมันขายดีขึ้นนะคะ แล้วก็จากเดิมเราเวลาเล็กๆเนี้ยเราก็สามารถขยายธุรกิจให้มันใหญ่ขึ้นได้อีก
แล้วอย่างที่เกริ่นไว้มันได้ผลดีเกินคาดคุณผู้ชมครับน้องใบตอง
นี่กลยุทธ์นี้ทำให้มีลูกค้ามาทานเพิ่มมากขึ้น
อร่อยกับก๋วยเตี๋ยวแล้วยังเพลิดเพลินกับเรื่องราวของตัวเลข
แล้วก็อย่างที่บอกทุกวันที่เท่าไหร่นะ
จริงแล้วก็อาจจะเพียบกว่าวันอื่น เออหรือว่าจริงๆเยอะทุกวันแหละแต่ว่าวันในช่วงใกล้ ครับ
ล้ก็อาจจะไปทานกันเยอะเพราะว่าไม่รู้จะซื้อเลขอะไร
มีคุณผู้ชมส่งไลน์มาถามดิฉันด้วยนะ

ไม่เกี่ยว ไม่ คุณมีสารตั้งศาล
ไม่เกี่ยวอะไรกับการบอกใบ้ตัวเลขใดทั้งสิ้น
ไม่ได้สนับสนุนนะแต่ว่าชูนี้
น่ารัก ไม่เกี่ยวล้อเล่น